ที่ต้องการจะไปถวายความอาลัยให้กับในหลวงราชการที่เก้า

แต่คุณลุงก็ไม่ได้มีเสื้อผ้าเสื้อผ่อนไม่ได้มีเข็มขัด
ก็ไปเอาเชือกฟางมัดกางเกงแทน
คนก็ถ่ายภาพในโซเชียลก็ตอนนี้กลายเป็นเน็ตไอดอลไปแล้ว
ที่สำคัญกลายเป็นพรีเซนเตอร์ของจังหวัดสุรินทร์ไปด้วยครับ
ไปดูกันหน่อยว่าคุณลุงทำอะไรบ้างคุณผู้ชมครับ

เน็ตไอดอลยุคนี้ไม่ต้องซื้อเข็มขัดครับ

และที่สำคัญไม่ต้องทำเรื่องไม่ดีไม่ต้องเต้นโป๊อะไรด้วย

จากกรณีที่ลุงเฉื่อยหรือว่าในเฉื่อยพยมแจ่มครับ

ลุงเฉยก็เป็นอาชีพผู้ช่วยสับปะเหลอของวัดโพรินวิเวกจังหวัดสุรินทร์
กลายเป็นคนดังในโลกโซเชียลไปแล้วนะครับ
ที่ใช้เชือกฟางมัดกางเกงแทนเข็มขัดเข้าไปถวายดอกไม้จันทร์
เพื่อแสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ซุ้มถวายดอกไม้จันทร์
ที่บ้านฉันเพลตำบลประสาททองอำเภอขวาวศรีนรินนะครับ

ซึ่งล่าสุดครับทางอำเภอก็นำลุงเฉยนี่แหละไปร่วมถ่ายภาพโปรโมทกับช้างซะเลย
นี่เลยฮะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของอำเภอขวาวสินรินไปเลยครับ

ช้างงาสวยมาก
อันนี้คือแบบลักษณะดีมากทีเดียวนะครับ

แล้วขึ้นไปนั่งบนหลังช้างที่ชื่อว่าพลายป๋อง
แล้วก็อยู่ในแคมป์ช้างชุมชนขวาวสินนรินแล้วก็เป็นช้างดาราด้วย
เคยแสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาแล้วหลายเรื่อง

ซึ่งลุงเฉื่อยก็สามารถขึ้นไปนั่งบนหลังช้างได้แล้วก็บังคับช้างได้เหมือนกันอย่างคล่องแคล่วเลยครับ
ฐานะที่เคยเป็นควานช้างมาก่อนด้วย
ต้องบอกว่าลุงเฉยนี่ไม่ธรรมดานะอาชีพลุงนี่สุดยอดมากจริงนะครับ
ทางด้านของนางสุธิสาคงเถลิงสิริวัฒนาครับ
นายอำเภอบอกว่าการเชิญคุณลุงเฉื่อยมาเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับช้างเนี่ย
ก็เพื่อเป็นการเชื้อเชิญนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวเมืองสุรินทร์
แล้วคาดว่าจะได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี
เพราะว่าอำเภอนี้อำเภอนี้อำเภอชื่อว่าขวาวสินรินเนี่ย
เป็นอำเภอที่มีวัฒนธรรมภูมิปัญญาโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ถ้ามาเที่ยวเมืองสุรินก็ต้องมาที่อำเภอขวาวสินรินนะครับ
ที่มีทั้งโบราณสถานโบราณวัตถุวัฒนธรรมประเพณีอันงดงาม

ดูสิครับคุณลุงโด่งดังไปแล้วครับ

กลายเป็นควานช้างไงแต่ต้องมีเครื่องประดับ
คุณลุงยิ้มแฉ่งเลยนะฮะ
เป็นตัวอย่างของการทำความดีแล้วก็ได้รับสิ่งดีตอบแทนนะคะ